ส่วนเมื่อวานนี้นะคะที่สมุทรปราการค่ะมีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
สภาพคือลอยอืดอยู่กลางน้ำและหลังจากนั้นพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบศพเบื้องต้นเนี่ย
เห็นว่าขาข้างหนึ่งเชือกเนี่ยผูกอยู่และปลายสายเนี่ยมันมีหินอยู่ด้วย
คนที่ไปดูก็เอ๊ะถูกฆ่าถ่วงน้ำหรือเปล่าแต่เบื้องต้นการตรวจสอบเจ้าหน้าที่บอกไม่ใช่เนี่ยนะคะ
ทำไมถึงไม่ใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะตำรวจขออภัยนะคะ
ตำรวจพร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูไปเลย
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุพบศพ จุดที่เขาไปเจอศพเป็นท่าน้ำลานคนเมืองพระประแดงนะคะ
ผู้ชายค่ะศพนี้เป็นผู้ชายเอาขึ้นมาถึงฝั่ง
ค้นตามตัวไม่พบเอกสารร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่ว่าที่ขาด้านซ้ายมีเชือกยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรผูกไว้กับก้อนหินขนาดใหญ่นั่นนะคะ
จากการที่ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายตามร่างกายนี่แหละ
คาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะเกิดจากการพยายามฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายตัวเอง
เล่าว่าตอนนั้นออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจความเรียบร้อยตามปกติ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่ไปพบศพ
เหลือไปเห็นอะไรลักษณะคล้ายตุ๊กตาลอยอยู่ในน้ำ
พอเข้าไปดูดีอ้าวนี่มันเป็นศพนี่

ตำรวจก็จะได้มอบให้อาสาสมัคร
มูลนิธิร่วมกับตันยูนำร่างของผู้เสียชีวิต
ส่งชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลตำรวจและจะติดตามหาญาติ